มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะครับ
โค้งแห่งนี้เคยถูกเรียกว่าเป็นโค้งสิบหกศพ
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุนะครับ
รถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพ

ทีนี้ชาวบ้านกลัวอาถรรพ์เรื่องของตัวเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
เสียงเล่าลือจากชาวบ้านถึงความอาถรรพ์ของโค้งสิบหกศพ
บริเวณหมู่แปดตะบนบ่ออำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เขตรอยต่อระหว่างจันทบุรีและตราด

คอยกัดกินชีวิตคนที่เดินทางสัญจรไปมาบริเวณนี้
ชาวบ้านต้องช่วยกันสร้างสารให้สัมภเวษีเหล่านี้อยู่

เพื่อทำพิธีกรรมสวดส่งวิญญาณ
วันที่สามเดือนมกราคมของทุกปี
ชาวบ้านผู้ริเริ่มสร้างสารสัมภเวษีบอกว่า
โค้งนี้กินชีวิตคนมาแล้วหลายคน
จุดนี้แต่ก่อนเป็นท่าเรือเก่า
มีเหตุฆาตกรรมชิงทรัพย์ผู้คนล้มตายหลายสิบคน
กระทั่งมาสร้างถนนโค้งเชื่อมต่อกับสะพานข้ามคลอง
วิญญาณตั้งแต่รุ่นเก่าหิวโหย
คอยเอาชีวิตคนสัญจรไปมา
บางคืนออกมาหลอกหลอนเห็นเพียงแต่ตัวไม่มีหัวเดินไปมาตามถนน
หลังชาวบ้านรวมตัวทำบุญสวดส่งวิญญาณตั้งแต่ปี สองพัน
เหตุการณ์ก็เบาบางลงและหายไป กระทั่งกลางดึกที่ผ่านมา
มีสองชายวัยรุ่นชาวกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง
ชนขอบสะพานทำให้ร่างของคนซ้อนกระเด็นตกน้ำ
อีกคนถูกอัดก๊อปปี้กับขอบสะพานเสียชีวิตทั้งคู่
นายธีระชูเลิศอายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวบ้านที่อาศัยใกล้โค้งอาถรรพ์นี้บอกว่า
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เจอแต่เรื่องประหลาด
ตกดึกคืนที่ย้ายมาวันแรกฝันเห็นสัมภเวสีมานั่งรายล้อมขอส่วนบุญ
ตนแล้วตนเล่าผลัดเปลี่ยนหน้าตากันมาขอส่วนบุญไม่ซ้ำ
วิญญาณคนชราเด็กและวัยรุ่น
ตัวเขาเชื่อว่าวิญญาณที่เขาฝันถึงได้ตายและถูกจองจำอยู่บริเวณนี้
ยังไม่หลุดพ้นไม่สามารถไปเกิดได้จึงต้องมาขอส่วนบุญ
ฝันครึ่งหลับครึ่งตื่น มีคนมาหานั่งล้อมรอบ
แค่นั้นแหละแล้วก็มีคนมากดแล้วก็บอกว่าเออ
อยากได้อะไรก็บอกเดี๋ยวจะทำบุญไปให้
แค่นั้นเขาก็ยิ้มแล้วเขาก็ไปหมด แต่เขาเปลี่ยนชุดมาหลายชุด
ขณะที่ข้อมูลจากภรรยาของผู้เสียชีวิตล่าสุดสองศพ
บอกว่าทั้งคู่พูดเป็นลางบอกเหตุตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน
ว่าถ้าตายทำบุญให้ด้วยก่อนจะซิ่งรถจักรยานยนต์แหกโค้งเสียชีวิตทั้งคู่
ตามคำบอกลาหลังเกิดเหตุครั้งนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าโค้งกินคนได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง
หรือไม่ แต่ก็มีบางส่วนที่มองไปในมุมการลบหลู่ศาล
เพราะก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเห็นชายหนึ่งในวัยรุ่นที่เสียชีวิต
ไปยืนปัสสาวะที่สารสัมภเวษี
ขณะที่บางส่วนมองว่าอาจเป็นเพราะไฟส่องสว่าง
และลักษณะทางโค้งที่ไม่สมดุลจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน